ส่งมาแล้วนะคะก็จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว
เป็นตลาดกลางคืนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขานิยมเอาตู้คอนเทนเนอร์
มาทำเป็นร้านต่างเพราะว่าลดต้นทุนในการก่อสร้างด้วยนะ
ที่นี่อยู่ที่จังหวัดตรัง
เขาบอกว่าอีกหนึ่งจุดสำคัญจุดขายของที่นี่ก็คือ
ปลอดโฟมบรรจุอาหาร ดีดีฮะ
รณรงค์ให้ใช้วัสดุทางธรรมชาติ ซึ่งผู้จัดการของตลาดแห่งนี้นะคะ ดีครับ
คุณทพัฒน์กุลแก้วน่วมเนี่ยนะบอกว่าตลาดนี้ตั้งอยู่ภายในตลาดชินตา
ใกล้กับสามแยกพรสิริกุลเขตเทศบาลนครตรังนี่แหละ
แม้ตลาดแห่งนี้จะเปิดมาแค่ไม่กี่เดือน
แต่ว่าประชาชนและก็นักท่องเที่ยวให้การตอบรับเกินความคาดหมายเลยนะคะ
เนื่องจากมีเอกลักษณ์เป็นหนึ่งเดียวของเมืองตรังที่ไม่เหมือนใคร
ไม่มีใครเหมือนไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มีความหลากหลายไม่ซ้ำกัน
และบรรยากาศที่สวยงามเหมาะแก่การ
เป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับทุกเพศทุกวัย
เช่นครอบครัวเพื่อนฝูงคนรักมารับประทานอาหารมาช็อปมาชิมกันนะคะ
ป้ายนี้จังหยุดตรวจความอร่อย

เมื่อกี้ผมดูก็นึกว่าการจราจรมาจัดจราจรอะไรอ่านไปอ่าน

หยุดก่อนเพราะที่นี่มีความอร่อยแล้วก็ต้องมาตรวจกันหน่อยนะคะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสถานที่จอดรถที่กว้างขวางด้วยไม่แออัด
มีการแบ่งโซนจำหน่ายสินค้าอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นระเบียบ
เวลาเปิดให้บริการอ่านี่เขาจุดเด่นของเขานี่ไงคะ

เวลาเปิดบริการ ห้าโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่ม

แล้วก็สุขภาพของบริโภคของผู้บริโภคอย่างมากๆ

รณรงค์ให้ใช้ของที่มาจากธรรมชาติ
ใบตองกระดาษชานอ้อย
พ่อค้าแม่ค้าจะต้องมีต้นทุนที่สูงขึ้น
แต่ว่าก็ต้องทำตามกฎระเบียบของทางตลาดนะคะ
อยากกินห่อหมกย่างอะ ขนมก็อยาก
ทุกอย่างเลยอะเช้าแบบนี้นะคะ
เรียกได้ว่าเป็นตลาดแห่งเดียวและแห่งแรกของตรัง

ดังนั้นลูกค้ามั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย
และในอนาคตจะไม่เป็นเพียงแค่ตลาดอย่างเดียว
แต่จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เลย ครับ
ผู้จัดการทางตลาดเขาคาดการณ์ไว้ว่าอย่างนั้นนะ
ขนมกล้วยหากินได้ยากนะ